มาสนุกสนานกันต่อนะในช่วงนี้ ใช่แล้ว
ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูคลิปในโซเชียลหน่อย
เพราะว่าดิฉันเนี่ยไปค้นเจอว่าคลิปนี้

แต่ว่ามันเป็นคลิปที่แสดงถึงความรักความผูกพัน
แล้วมันก็ตราตรึงอยู่ในหัวใจดิฉันมาก
บางคนอาจจะยังไม่เคยดูคลิปนี้
วันนี้ก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า
มันผูกพันและตราตรึงใจดิฉันขนาดไหน

ก่อนทีมทีมจะให้แม่ร้องเพลงให้ฟังใช่ไหมครับ

ยิ้มหัวเราะ

แม่นี้มีบุญคุณ แม่ยังไม่ได้ร้องอะไรเลย
แม่ร้องแป๊บเดียวเอง
โถ ลูกแม่ อะไรจะทราบซึ้งตรึงใจขนาดนั้น

คุณชนะคุณเศร้าเหรอฟังเพลงนี้ ซึ้งหรือยังไง

คิดถึงแม่ แม่

โอ้โห
เรื่องของคุณไม่น่าเศร้าเท่าน้องคนนี้นะ

แม่ ทันทีเลย

ไม่ใช่ค่ะร้องไห้ขนาดนี้ดูสิ
ร้องแล้วก็ไม่เอาฟันออกมาด้วย
คือน้องเขาฟันเขาล่วงฟันแทนจะไม่ขึ้น

ลูกชายตัวแสบป่านนี้น่าจะโตแล้วมั้ง น่าจะโตแล้วนะ

วันนี้คุณแม่จะร้องเพลงจบไหมคุณว่า